มีเหตุการณ์ปาหินใส่รถชาวบ้านเกิดขึ้นในพื้นที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ คราวนี้มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้คือเห็นเต็มๆเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเอาไปดูกันก่อนนะครับ ค่ะ
โอ้โหเต็มเต็มเลย เดินมากลางถนน พอรถมาปลาใส่ปั้งแล้วก็เดินไปเหมือนกับไม่สะทกสถานอะไร
ก้อนหินก้อนเบอร์เรอเห็นบอกปลาหลายคันนะ แต่คันอื่นอาจจะก้อนหิน ใช่

เพราะเห็นว่าเนี่ยกำลังปลาอยู่หลายคันแล้วนะครับ
ก็เปรี้ยงเดียวทะลุเลยฮะคันนี้โดนเข้าไปเป็นรถตู้นะครับ

แล้วทีนี้มันไปตรงกับตรงจุดที่ผู้โดยสารในรถเขานั่งอยู่พอดีนะครับ
ก็เลยบาดเจ็บไปนะครับผู้บาดเจ็บชื่อว่านายอภิชาติเวียงวิหารอายุสามสิบปี
บาดเจ็บกรามขวาแตกแล้วก็ที่มือขวามีแผลฉีกขาดด้วยนะฮะ

คนขับรถตู้บอกว่ารถของเขาเป็นรถตู้ของโรงแรม
ซึ่งเขาขับไปรับนายอภิชาติมาจากสนามบินเพื่อจะไปเข้าพักที่โรงแรม
มาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังเปรี้ยงตอนแรกคิดว่าหม้อแปลงไฟฟ้าข้างถนนระเบิด
แต่ได้ยินเสียงผู้โดยสารคือนายอภิชาติร้องด้วยความเจ็บปวด
ก็เลยจอดรถแล้วก็ดูนะฮะ
คือตอนขับมาเนี่ยคนขับบอกว่าไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีคนเนี่ยเดินมาแล้วก็ปาก้อนหินเข้าใส่รถ
แต่คนที่เห็นชัดคือคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ซึ่งผู้ถ่ายคลิปคนนี้มอบคลิปให้ตำรวจเป็นหลักฐานแล้วนะครับ

คือผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ชายคนนี้ที่ปลาหินใส่รถตู้เนี่ยยังปลาหินใส่รถที่วิ่งผ่านไปมาอีกหลายคัน
แต่คันอื่นเนี่ยเจอก้อนไม่ใหญ่นักนะก็เลยไม่ได้รับความเสียหายรุนแรงอะไร
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชตรวจสอบจนพบว่าผู้ชายคนนี้ที่คลุมคลั่งแบบนี้เนี่ยชื่อว่านายเฉลิมเกียรติอาศัยอยู่กับญาติในชุมชนแถวที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ก็เลยติดตามไปที่บ้านเพื่อจะควบคุมตัวมาดำเนินคดี ไปถึงบ้านไม่เจอฮะเจอแต่ญาติ
ญาติบอกว่าอ๋อนายเฉลิมเกียรติยังไม่ได้กลับบ้านแล้วก็มาเป็นครั้งคราวอะ อ่าไม่ได้อยู่ตลอด จะไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็ไม่รู้ อ่า อืม ค่ะ
เขารับผิดชอบแค่นี้ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ ยังตามตัวไม่ได้แต่ญาติบอกว่านายเฉลิมเกียรติมีอาการทางจิตประสาทเป็นโรคเครียด แล้วก็เคยก่อเหตุปาหินใส่รถใส่บ้านคนมาแล้วหลายครั้ง
นี่ตำรวจก็ให้สายตรวจไปตะเวนหาอยู่นะฮะเพราะเกรงว่าจะไปก่อเหตุที่อื่นอีก แต่คำถามก็คือว่า
ญาติ ครอบครัว รับผิดชอบแค่นี้หรือ ใช่ไหม ต้อง ปรับดำเนินคดีกับญาติด้วยไม่งั้นไม่เข็ดไม่งั้นก็ไม่ดูแลก็บอกว่าไม่รู้มันมาบ้างไม่มาบ้างไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ทำไมไม่ดูแล อืม ค่ะ
เนี่ยหลายเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย ครับ